เขาใช้วิธีการถ่ายแล้วเอาอุณหภูมิอะ

ในกรุงเทพใครจะเชื่อบางพื้นที่ สิบเก้า องศา ยี่สิบ องศา จริง
ไม่ต้องเปิดเครื่องปรับอากาศเลยคุณผู้ชม
ไม่น่าเชื่อนะว่านี่มันเมษาเนอะเราได้สัมผัสอากาศหนาวกันนะ
ก็เป็นเทรนด์ทวิตเตอร์คนก็รีทวิตกันเยอะมากเลย
เพราะว่าอุณหภูมิมันลดฮวบมากเลยตื่นมาเช้านี้ครับ
ล่าสุดเนี่ยฮะนายวีรศักดิ์โคสุรัตน์นะครับสมาชิกวุฒิสภา
กรรมธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ท่านให้ข้อมูลแบบนี้เพราะหลายคน มีการตั้งข้อสงสัยว่า
มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้เกิดขึ้นกับประเทศไทย
เพราะเมษามันต้องร้อนไม่ใช่เหรอเดี๋ยวมันจะสงกรานแล้ว
ท่านบอกว่านี่มันคือผลของภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง
ทั้งสองคั่วเนี่ยนะฮะมันเกิดอาการที่เขาบอกว่า
มันหนาวน้อยลงในบางจุดหรือบางจุดนะฮะมันมีไออุ่นนอกพื้นที่
เบียดเข้าไปลุกในดินแดนคั่วโลก น้ำแข็งขั้วโลกก็เลยละลายครับ
เรามองเหมือนโลกเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวนะแต่มันใกล้ตัวมาก
น้ำแข็งคั่วโลกเริ่มละลายทำให้กระแสลมที่มันเคยพัดวนทวนเข็มนาฬิกา
ด้วยความเร็วเฉลี่ยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยปกติมันจะหมุนพัด
ที่ความสูงสิบกิโลจากพื้นดินรอบคั่วโลก
แล้วเป็นแบบนี้เป็นล้านปีแล้วมันสะดุดคุณผู้ชม
มันสะดุดพอสะดุดปุ๊บมันเกิดกำแพงลมที่เป็นเสมือนปราการธรรมชาติ
มันเคยขังอาเย็นเอาไว้ที่คั่วโลกตอนนี้ มันเริ่มมีบางจุด
ที่มันยืดย้วยออกไปเป็นห่วงเพราะว่าไออุ่นจากมหาสมุทร
แผ่นดินที่เป็นทวีปบางย่านเนี่ยมันมีมากแล้วมันลอยขึ้นไปกระทบกับกำแพงลมนั้นไง
มันทำให้ลมหมุนเนี่ยมันถูกเบี่ยงเบนแล้วมันอ้อมออกจากเส้นเดิม
ที่มันเคยที่มันเคยเย็นในขั้วโลกเนี่ยมันออกมาค่ะนะฮะทีนี้ไอไอเย็นที่มันขยายออกมาเนี่ย
แล้วรอยยืดนั้นมันเกิดจุดไหนมันก็จะทะลุรอยยืดนั้นออกมา
มันทำให้ความเย็นเนี่ยมันแผ่กระจายออกไปเออความเย็นมันแผ่กระจายออกไปไปสู่พื้นที่อื่นแล้วสุดท้ายเนี่ยมันมาถึงประเทศไทยไง มันมาถึงประเทศไทย ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์เนอะนะครับ

เอาง่ายว่าคั่วโลกเนี่ยมันมีเรื่องของอากาศเปลี่ยนแปลงแหละ
ความเย็นมันก็เลยเนี่ยออกมาจากโคตรโลกแล้วมันก็กระทบมาถึงบ้านเรานี่แหละ

ทีนี้ไปดูสภาพอากาศที่บ้านเรากันหน่อยไปที่มุกดาหารค่ะ
เขาบอกว่าโอ๊ยมีเมฆฝนเยอะเลยอากาศเริ่มลดลงจากเมื่อวานอีกนะ
หลังจากช่วงบ่ายของเมื่อวานเนี่ยมีฝนตกสลับกับลมหนาว
อุณหภูมิน่ะมันลดลงเรื่อยและที่สำคัญเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ
มันมีลมเย็นแบบนี้พัดจนเนี่ยคนขายของคนที่บอกออกกำลังกายหนาวอย่าเยือกเลย

นั่นน่ะสิเขาบอกว่าเช้าวันนี้เอาตอนหกโมงก่อนนะ
อุณหภูมิกี่องศารู้ไหมคะ
องศา ตอนหกโมงเช้าแล้วเขาบอกว่าประชาชนนะคะโอ้โห
หลายคนถ้าออกจากบ้านต้องเอาเสื้อกันหนาวมาสวมทั้งทั้งที่มันเป็นฤดูร้อน
ทางด้านของคุณวัชราคำปานอายุห้าสิบสามปีบอกว่า
หน้าหนาวเนี่ยมาตอนเดือนเมษารู้สึกว่าแปลกจริง
ปกติมันควรหนาวในช่วงเดือนธันวาคมมกราคม
เต็มที่ยาวถึงกุมภาพันธ์ไหม
ถือว่านี้ผิดปกติกว่าที่เคยเจอมา

เอาจริงไหมคุณช่วงปีใหม่ยังไม่หนาวขนาดนี้เลย

ที่บ้านเหล่าจันทร์ตำบลดงแดงอำเภอจตุรพักษ์พิมาร
ถึงขั้นจะต้องก่อไฟแล้วอะ
นั่งกินข้าวจี่ครับคุณผู้ชมรับประทานอาหาร

ก็เป็นบรรยากาศที่มันผิดแปลกไปกับช่วงหน้าร้อนจริง

ช่วงปลายปีต้นปีที่ผ่านมามันแปลก
เรามาเห็นบรรยากาศแบบนี้ช่วงเมษายนครับ

นายทองศูนย์อ่อนปัชชาบอกว่า
นี่มันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ

ที่มันไปหนาวในช่วงหน้าร้อนเนี่ย
นะก็เลยมาหาวิธีการคลายหนาวกันนี่แหละฮะ
ผิงไฟสวมเสื้อกันหนาวอะไรกันไป
แล้วก็กินข้าวจี่แก้หนาวกันไป

ไปดูเหนือไปที่ไหนไปอุทยานแห่งชาติ
ดอยอินทนนท์หน่อยค่ะที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ฝนเมื่อวานเนี่ยจริงๆอะตกหนักนะแต่ว่าเช้าวันนี้เนี่ยโหแล้วคิดดูนะเมื่อวานฝนตกหนักอุณหภูมิมันก็จะต้องมีชื้นๆนะเนอะ เย็นๆวันนี้เขาบอกว่าอุณหภูมิบนยอดดอยลดลง ครับ
ทำให้เกิดหมอกในตอนเช้าและมีฝนตกปล่อยๆด้วย

ทั้งอากาศเย็นอุณหภูมิที่ลดลงแล้วฝนตกอีก
ทางไปเที่ยวกันอยู่เรื่อยเรื่อยนะคะขณะที่บริเวณพื้นราบค่ะ
อากาศหนาวเย็นสภาพอากาศก็ครึ้มไม่มีหมอกควันจากไฟป่านะ
ในตัวเมืองเนี่ยอุณหภูมิลดต่ำลงอยู่ที่เหลือประมาณยี่สิบองศาค่ะ
ชาวเชียงใหม่บอกเลยจ้าตอนนี้หาเสื้อกันหนาวมาสวมใส่กันด่วนเลย

เรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวนของประเทศไทยทั่วทุกภาคเลยค่ะ
โดยเฉพาะทางด้านของตอนบนแล้วก็แต่ภาคใต้ก็จะมีฝนนะ
นะครับก็ต้องระวังกันด้วยบริเวณความกดอากาศสูงค่อนข้างแรงครับ
ตอนนี้จากจีนแผ่มาปกคลุมประเทศไทยก็ทำให้อุณหภูมิจะลดลงแล้วก็มีลมแรงครับ

ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ก็ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย
เนื่องจากว่าช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง
แล้วก็ระวังเรื่องของฝนฟ้าขนองด้วยนะครับ
ค่ะและด้วยความที่อากาศมันแปรปรวนแบบนี้